อีกหนึ่งเหตุการณ์มันเป็นเรื่องของการฟันกันเหมือนกัน
แต่สาเหตุมันคือแค่เรียกกินหมูย่าง
แล้วก็เอามีดเอาพวกไปรุมฟัน

เพื่อนขี่รถผ่านมากินหมูย่างกันไหม
อีกฝ่ายไม่พอใจไปเอาเพื่อนอีกหกคนมาลุมฟัน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณสองวันแล้วล่ะนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มาฟังจากปากคนโดนฟันกับแม่คนโดนฟันว่า

แค่เรียกกินหมูย่างทำไมต้องมาฟันกันอะไรขนาดนี้นะฮะ

คือผู้ชมน่าจะเห็นไปแล้วล่ะนะอธิบายย้อนสั้นแบบนี้ว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในชนละมุนแบบนี้เพราะว่า
ผู้ที่บาดเจ็บเขาก็นั่งกิน
หมูย่างแก้มเหล้ากันอยู่เนอะนะฮะ
แล้วก็เพื่อนขี่รถมาในจิ้นขี่รถมา

แต่ว่าอาจจะตะโกนเรียกแบบอารมณ์อารมณ์คนเมาอะนะ
หรือบังคับให้นั่งนะฮะแล้วก็
มีการท้าต่อยแบบเล่นกันไปสุดท้ายเข้ามาจริง
กลับไปเอาพวกหกคนกับมีดดาบไปฟัน
ยาวเฟื้อยเลย เนี่ยฟันจนคนที่
เรียกเขากินหมูย่างเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่สงขรานะ

นายสุรเพชรแสนเมืองชินอายุยี่สิบเอ็ดปี

คือฟันไม่ได้ฟันทีเดียวด้วยนะคะฟันไม่หยุดเลยอะ

ฟันทั้งศีรษะฟันทั้งหลังก็บาดเจ็บ
ถูกส่งตัวไปส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุก็คือในจิ้นกับพวกอีกหกคนนะ

นายสุรเพชรเนี่ยอาการตอนนี้ปลอดภัยและกลับมาที่บ้านแล้ว
พบว่าถูกมิดสปาต้าฟันที่ศีรษะบาดเจ็บไปเย็บไปสองเข็ม
แผ่นหลังอีกก็มีรอยฟันอีกสองแผล
เบ้าตาก็ถูกชกจนเขียวช้ำ

คนเจ็บบอกกับทีมข่าวของเราว่า
นี่ดูตาเขาสิ ยังบวมอยู่เลยอะ
จริงแล้วก่อนเกิดเหตุเขาก็นั่งกินเหล้ากับเพื่อนอีกสองคน
อยู่ในจิ้นเนี่ยก็รู้จักกันดี

ก็ตะโกนเรียกมากินหมูย่างด้วยกันไหม

ด่ากลับมาถ้อยคำหยาบคายท้าชกท้าตีท้าต่อยแล้วก็หายไป
แต่กลับมาพร้อมกับพวกแล้วก็มีด แล้วก็ลุมฟันเลย

แล้วก็ทีนี้เขาก็เลยมามาซื้อของด้วย
ผมผมก็เลยพูดว่าเพื่อนกินอะไรไหมเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ทีนี้เขาก็เลยพูดว่ามึงต่อยกับกูไหมนั่นแหละครับเหตุมา
จากเรื่องแบบนั้นนะครับ
ติน้องรู้จักกับเขาหรือว่าเป็นเพื่อนกับเขา
รู้จักผ่านหน้าผ่านตาครับไม่เคยไปสนิทสนม
เคยไปนั่งคุยไม่เคยไปอะไรครับ

ก็ทักทายปกติว่าก็เห็นคนเคยรู้จักกันใช่ไหม
เห็นหน้าเห็นตาก็เลย ชวนกินอะไรประมาณนี้ครับ
แต่จริงเนี่ยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
การชวนกินครั้งนั้นเหมือนการบังคับไปหน่อย
อาจจะพูดจาไม่ค่อยไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่

เหมือนบังคับว่าต้องนั่งต้องกินด้วยเนี่ย

แต่สาเหตุมันเล็กน้อยเกินไปที่จะไปทำร้ายกันแบบนี้

เขาบอกว่าตอนนั้นขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเจอพอดี
เห็นลูกกำลังถูกรุมทำร้าย

หวังจะให้เขาหยุดฟันลูกแต่ตัวเองก็โดนทำร้าย

แม่บอกว่าอย่ารบกันนะลูกนะอย่ารบกันนี่ลูกแม่นี่น้องเพชรนะลูก
แม่รบกันทำไมอยู่เห็นหน้ากันทุกวันนี้ แม่ แม่ขายหมูอยู่นี้น้องเพชรเดี๋ยว
แม่ว่าไม่ไม่ลบกันลบกันไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวก็ ตายเดี๋ยวก็แล้วก็ติดคุกไม่ได้อะไรเลยนี่ลูกเขาก็มาพลูเดียวมาก
ตอนนี้พนักงานสอบสวนสภหาดใหญ่
เองนะฮะก็เข้าไปเก็บหลักฐานทั้งหมดแล้ว
ไปสอบประคำบุคคลแวดล้อมทั้งหมดแล้ว
แล้วก็เตรียมออกหมายจับในจิ้นกับพวก

ก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ร่วมกันพกพาอาวุธมีด

เพราะว่าทั้งหมดนั้นมีเจตนาที่จะเดินทางกลับไปเอามีด

คุณอย่าไปชวนใครกินหมูย่างสุ่มสี่สุ่มห้า

เผื่อเขาไม่ถูกปากขึ้นมา